อืม เรา ชอบอยู่แล้วแบบสไตล์ ญี่ปุ่น มาเองก็ เออ

ก็ที่สำคัญนี่คืออาหารเลย
ชอบไปกินชอบไปกินฮะ มีอะไรเล็งๆไว้ไหมคะจะไปซื้อยังไง โอ้ยเยอะแยะมากเลยก็เมื่อกี้เมื่อกี้
มีพูดถึงเรื่องที่นอนพูดถึงเรื่องอุปกรณ์กีฬาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เป็นอะไรที่ผู้ชายไปได้เด็กก็ไปได้เพราะว่ามีพิกาจูมาให้จับมือเล่น
ครับผมแล้วก็ผู้หญิงก็จะมีเครื่องสำอางเยอะแยะ
ครับผม อืม อะฝากเชิญชวน ยังไงคะ เชิญชวน ครับผมก็
ที่งานนะครับเหมาะกับทุกเพศทุกวัยครับ
พาคนในครอบครัวไปกันเยอะๆนะครับผมอืม
ใช่ครับก็ก็ เสียดายมากเลย

ทริปนี้ไปไม่กี่วันครับ ก็ตั้งใจไปหาของกินนั่นแหละครับ
ไปกับใครบ้าง คะ อืม ก็ไป
ก็ไปกับน้องด้วยไปหลายคนครับ
เพราะว่าได้ได้มีรู้จักพี่คนนึงแล้วเขาแบบสามารถจองพวกร้านอาหารมิชลินได้ก็เลยเออ
ค่อยได้เล่นครับผมอืม แต่หลายคนโยงไปยังอีกไอจีหนึ่งหลังจากที่คุณแม่ unfollow ปุ๊บก็มีการสร้างไอจีคู่ของเราขึ้นมา อะไรเงี้ยไดอารี่
ไม่เลยครับไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องต่อต้านไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเลยครับ
จริง ไอ จี นั้นนะฮะก็ตั้งใจจะลงรูปสวยๆเท่าเอ่อรูปสวยๆที่เราอยากลงครับผม
เป็นรูปอะไรก็ได้รูปของกินรูปการไปเที่ยวรูปอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ ก็คือเราอยากทำมาตั้งนานแล้ว แล้วก็แล้วก็ก็
เลยทำขึ้นมา แต่หมากยืนยันใช่ไหมคะว่าความสัมพันธ์ของครอบครัวเรากับน้องคิม
ยืนยันครับโอเคมากครับไม่ได้มีอะไรเลยครับ
ตอนนี้คือคุณแม่เขารู้แล้วใช่ไหมคะ ว่ามันมี ข่าวว่าแม่ไม่ปลื้ม ว่ามีข่าว คุณแม่คุณแม่รู้แล้วแล้ว ก็แล้วก็ เออ
แล้วก็เดี๋ยวก็คงไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะทำยังไงต่อ
แต่เมื่อจริงแล้วก็อย่างที่บอกไปมองข้ามไปแล้วก็ไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ
จะพาไป เจอไป เคลียร์ ไปเจอไป เคลียร์ กันต่อหน้าเลยไหม? คิมเอง รู้ตัวคิม คิมเองก็ซีเรียส
ไปเจอไปเคลียร์กันต่อต่อหน้าเลยไหม
จริงก็เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องเคลียร์ไม่จำเป็นต้องต้องอะไรกันนะครับ
ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจกันอยู่แล้ว แล้วก็เป็นแบบนี้มา
เราก็เป็นแบบนี้ รู้จักกับครอบครัวอะไรกันมาก็นานมากแล้วครับ
ก็จริงก็อย่างที่บอกคือไม่มีอะไรในกอไผ่ครับ
มีกระแสข่าวนี้มาคิมเองเขาไม่สบายใจไหมมา ไม่สบายใจ
ไม่สบายใจแต่ว่าก็ก็จริง ๆ เราก็ได้
เอาจริงๆก็คือได้ไปคุยอะไรเรียบร้อยแล้วก็คือ
แค่แม่ไปกดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แม่ก็ไม่ได้เล่นไอจีอะไรอีกแล้ว
เราเราเป็นตัวกลางเราต้องเคลียร์ให้ต้องคุยคนกลางตัวกลาง

ไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็อย่างที่บอกไปครับ
ถ้าเรื่องมันมันไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่มันหนักหนา
ที่จะทำให้ต้องมาใส่ใจต้องมาโฟกัสอะไร

ก็งงไม่เราเราก็เห็นเราก็อ้าวเฮ้ย อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็ไม่ได้มีอะไรก็ถามปรึกษาอะไรเรียบร้อย
งานหนึ่งแล้วดันไม่ได้ให้สัมภาษณ์คนก็เลยไปโยงว่าเอ๊ะเขาไม่สะดวกใจที่จะตอบหรือเปล่า

เมื่อคืนได้ข่าวมาว่าน้องไม่สัมภาษณ์
แต่ก็จริง ๆ ก็ผมก็เข้าใจเนาะไม่รู้ก็

น้องก็เพิ่งลงเครื่องมาตั้งแต่สี่โมง

ก็คงอยู่ดึกแล้วก็คงเหนื่อยมั้งครับ

ไม่มี จะมีโอกาสแบบไปกินข้าว

เร็วนี้ไหมยังไม่ทราบเหมือนกัน

ไม่ทราบเหมือนกันครับ อืม ครับ โอเค ขอบคุณครับ โอเค ขอบคุณจะมา เดี๋ยวพรุ่งนี้